เมื่อคืนนี้มีใครได้ไปไหว้ขอพรอะไรกันที่ไหนกันบ้างไหม
เพราะเขาบอกว่ามันถือเป็นคืนเสาห้า เออนะคะ อ๋อครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามันถือว่าเป็นวันที่แรง
เป็นวันที่แข็งเห็นอยู่ด้านหลังเรา

คนไปที่นี่กันเยอะเขาเรียกตรงนั้นว่าเป็นสารโค้งร้อยศพ
มันเกิดอุบัติเหตุใหญ่แล้วเกิดบ่อย
แล้วที่สำคัญคนก็จะไปไหว้สารอยู่ตรงนี้
ปรากฏเมื่อคืนไฟไหม้ลุกโหมเลยลองดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมภาพมันน่ากลัวมากเลยนะคะ
อันนี้อยู่ตรงหน้าศาลอาญารัชดากรุงเทพนี่แหละค่ะ

แล้วเนี่ยคือสารเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะกลางถนน
อย่างที่ที่ฉันบอกแหละว่าตรงนี้เขาจะเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ
แล้วนอกจากศาลก็จะมีคนที่เขามีความเชื่อนะ
เขาก็จะนำพวกชุดไทยตุ๊กตาม้าลายเครื่องเส้นไหว้ต่างเอามาวางไว้
เขาบอกว่าตรงนี้มันมีรอบต้นโพขนาดสามคนโอบ
และได้รับความเสียหายทั้งหมดไฟลุกลามน่ากลัวมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งนั่นเองค่ะ
ตำรวจสนพหลโยธินพอได้รับแจ้งปุ๊บรีบประสานรถดับเพลิงเข้าไปทำการดับไฟ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาควบคุมเพลิงไม่นานค่ะประมาณ สิบห้า นาที
แต่มันลุกโหมรุนแรงมากจริง
ที่เกิดเหตุนอกจากสารเพียงตาและเครื่องเส้นไหว้ที่เสียหายแล้ว
ยังมีตัวที่เขาเรียกว่าลูกกลิ้งยางป้องกันภัย

ใช่เพราะว่าเอาไว้ป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุ
มันเป็นการรองรับแรงกระแทกนั่นเอง
ความร้อนเผาละลายได้รับความเสียหายกว่าสิบลูกค่ะเจ้าที่ก็เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้นะคะ ทีนี้การสอบสวนของตำรวจเบื้องต้นทราบแบบนี้ว่าช่วงของหัวค่ำตรงกับคืนวันเสาร์ห้าก็คือวันที่ห้าพฤศจิกายนชาวบ้านและเหล่าบรรดาคนที่มีความเชื่อ
เซียนตัวเลขเขามีการเดินทางนำเครื่องเส้นเนี่ยเครื่องเส้นไหว้มาถวาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ซึ่งก็จะมีคนมาเป็นประจำอยู่แล้ว
ตามความเชื่อมีการจุดทูบจุดเทียนจำนวนมาก
คาดว่าเป็นไปได้มันอาจจะเกิดการลุกลามจนไฟไหม้

เดี๋ยวตอนนี้จะมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ทำการตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไร
แต่อันนี้น่าจะเป็นการคาดการณ์เบื้องต้น
ช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่กรทมและสำนักงานเขตจตุจักร

มีการขนย้ายซากสารพระภูมิม้าลายแล้วก็ชุดไทย
ที่ถูกเพลิงไหม้ออกจากพื้นที่เกิดเหตุหมดแล้ว
คุณผู้ชมดูสภาพดิเป็นแบบนี้หมดเลย
นี่แหละทีนี้ทางด้านของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

เล่ากับทีมข่าวนะคะให้กับทีมข่าวเราฟังว่า
มาถึงตรงนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกมันผิดสังเกต
เมื่อคืนที่ผ่านมาตรงบริเวณโต๊ะที่เขานั่ง

แต่มาเมื่อเช้าเห็นมีขวดน้ำแดงตั้งอยู่ทั้งที่ปกติแล้ว
คนที่มากราบไหว้มักจะจ้างพวกวินมอเตอร์ไซค์ข้ามไป

สาเหตุที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นจากการวางเพลิงหรือเปล่า
แต่ยังดีที่เขาบอกว่าต้นโพตรงนั้นที่หลายคน
เนี่ยเชื่อมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
แล้วช่วงนี้มีใครข้ามไปข้ามมาบ้างหรือเปล่า อุ้ยนานแล้วนะจะเป็นเดือนแล้วที่ยังไม่มีใครข้ามไปเลยใช่ครับ ใช่เพราะส่วนมากเขาจะเอามาวางวางไว้ตรงเนี้ย พวกน้ำแดงพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันนะครับหดหู่อะพี่เราเห็นมันเห็น เป็นเดือนแล้ว

คือเราเข้าใจนะในมุมที่คนหลายคนก็มีความเชื่อ
ก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ส่วนเรื่องของโค้งร้อยศพที่บอกไปเนี่ยถูกเรียกชื่อนี้ก็อย่างที่บอกแหละมันมีอุบัติเหตุจนมีคนมาตายบ่อยครั้งเลยก็เกิดความเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นพระวิญญาณของคนศีลชีวิตตรงนี้ต้องการตัวตายตัวแทนอันนี้เป็นความเชื่อนะคะจนทำให้โค้งนี้เนี่ยถูกก
เวลากลางคืนอีกลักษณะถนนโล่งใหญ่สี่เลนแบบนี้แล้วโค้งก็ยาวเกือบสองกิโลเมตรหลายคนบางคนเขาใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดพอเข้าโค้งเสร็จก็หลุดโค้งนะบางครั้งฝนตกถนนลื่นก็เป็นไปได้อีกแหละ อืม ค่ะ ต้อง ระมัดระวังนะครับคุณผู้ ชม เราเคยไปทำรายงานพิเศษบริเวณจุดนี้ด้วยประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้วทางไทยรัฐทีวีที่ เจาะลึกเรื่องนี้นะฮะ อืม ค่ะ